จอมปลวกสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรปักไม้ไผ่ล้อมเอาไว้
มีการตั้งเครื่องเส้นบูชาดอกไม้ทูบเทียนพวงมาลัยอาหารขาวหวานตั้งไว้
และแน่นอนครับมีจอมปลวกต้องมีรอยแป้งนะฮะ
นางสาวสุดาโกร่งกระโทกนี่ครับเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ก่อนจะมาเปิดเป็นร้านตามสั่งเนี่ยนะก็มีจอมปลวกอยู่แล้วนะคุณนักข่าว
ตอนแรกก็จะให้เจ้าของฉันจะมาเปิดร้านตามสั่งขุดมันออกไปหน่อยได้ไหม
เจ้าของบอกว่าเอาไว้แบบนี้แหละเผื่อจะให้โชคให้ลาบ
ก็เลยสร้างร้านครับแล้วก็ปักไม้ล้อมจอมปลวกเอาไว้
แล้วก็เอาของมาเส้นไหว้ตามความเชื่อคือตอนแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
บูชาอยู่อีกด้านหนึ่งนะแต่มีร่างทรงมา มาแล้วมาบอกว่า
พี่นางพี่นางปรับทิศทางนะตั้งแท่นให้อยู่ในทิศแบบนี้
แบบปัจจุบันที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ครับจากนั้นแล้วคุณครับเชื่อไหมฮะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ลูกค้าเข้าอย่างต่อเนื่องครับ
ร่างทรงยังบอกกับพี่สุดาอีกบอกว่าจอมปลวกนี้นะ
คือปู่ฤษีเทพท่านชอบอาหารคาวหวานท่านไม่กินเนื้อ
จึงบูชามาเรื่อยจนมีโชคลาภถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวสามงวดแล้วครับพี่น้อง
วิธีการขอโชคลาภเหรอครับเขาบอกว่าก็สังเกตดูเอารอบจอมปลวก
คือปลวกมันทำรังทุกวันฮะ ถ้าลายมันเปลี่ยนลองตี
เอา ประมาณนี้นะครับ คือหรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้
เลขเลยก็ได้ไม่ต้องมานั่งตีกันนะฮะแต่ถ้าไม่กล้าบอก
ใครนะได้เลขมาแล้วนะเพราะกลัวเลขเคลื่อนเนี่ยนะฮะ
อย่างนี้ทุกคนเขาทำแบบนี้แหละเพราะเขากลัวเลขเคลื่อน
นักข่าวพยายามถามพี่สุดานะพี่สุดาเป็นชื่อจริงของพี่คนนี้นะ
แต่ร้านอาหารชื่อร้านอาหารพี่นางเออนะฮะคือไม่ยอมบอกถามยังไงก็ไม่ยอมบอกนะฮะ
พี่เขาบอกว่าไงรู้ไหม ก็ลุ้นเอาพรุ่งนี้แหละอืม นะฮะ ฮะ เออเออเออมันสร้างทุกวันนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกผ้าสามสีมันคงจะหลวมเนอะสักพักนึงเริ่มแน่นเข้าไปแล้ว
อิน ก๊อฟอิน เออ ครับ อินอิน แล้วเลขจะเคลื่อน ไทม์ไลน์ของจอมปลวก ค่ะ ใช่